นิดเดียวไม่เป็นไรเนี่ยเป็นทุกทีครับ
เข้าไป
เป็นไหมล่ะไม่เคารพกฎจราจรคือรถเก๋งอยู่ขวาสุด
เลนที่ขับเร็วแล้วต้องขับตรงนะ
อยู่เปลี่ยนเลนกะจะเข้าทางแยกตรงนี้

แล้วเนี่ยคุณมอเตอร์ไซค์เขามาตรงดี
โดนเต็มเต็มเป็นเรื่องสิคะ

คนขับรถมอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะ
ยังดีอยู่เหมือนกันที่บาดเจ็บเล็กน้อยไม่ได้บาดเจ็บสาหัสนะครับ

เพื่ออะไรจะดำเนินคดีกับคนขับรถเก๋ง

จนทำให้คนอื่นนั้นได้รับบาดเจ็บ
แถมแซงเส้นทับอีกคือผิดหลายกฎ
กฎจราจรก็ไม่ได้เคารพกันเลย
และแถมทำให้มีคนเจ็บอีกตั้งหากนะครับ
เอาละทุกอุบัติเหตุที่เรามาเล่าให้ฟังแบบนี้

ด้วยรักและห่วงใยจาก
ใจ ตลอดข่าวนะครับ ใจ ตลอด ข่าวค่ะเตือนกันทุกวันด้วยความห่วงใยแบบนี้นะคะ